เมื่อวานนี้เกิดเหตุสลดใจในกองทัพเรือนะครับ
ระหว่างที่ทหารเรือเขาไปฝึกบริคอนในทะเลนะครับ

ก็ระหว่างที่ทหารคนหนึ่งเนี่ยดำน้ำเพื่อฝึกอยู่
ไปถูกปลาเต็กเล้งซึ่งเป็นปลาที่มีปากยาวหน่อยน้องมิ้น
แหลมยาวตัวยาวพุ่งเข้าไปเสียบที่คอ
บาดเจ็บสาหัสเลือดไหลออกมาก
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันเสียชีวิตเลยนะครับ
ครอบครัวของจาโทเกรียงศักดิ์เพ่งพินิษฐ์หรือว่าจ่าเบสอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นทหารหน่วยรบพิเศษทัพเรือเดินทางไปรับศพกลับจาก
ต้นสังกัดที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ธรรมสถานกองทัพเรือสัตหีบ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักตีสามสี่สิบนาทีเมื่อวาน
ตำรวจสภแหลมงอบจังหวัดตราดรับแจ้งเกิดเหตุ
ทหารหน่วยรบพิเศษถูกปลาเต็กเล้งพุ่งแทงที่คอบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่กำลังฝึกอยู่ใต้ท้องทะเลมีเลือดไหลออกมามากจากคอนะครับ
ทราบชื่อคนเจ็บก็คือจาโทเกรียงศักดิ์
สังกัดกองพันธหารสื่อสารกองพลนาวิกโยธิน
แล้วก็นำตัวเข้าไปรับการรักษาที่โรงแรมขอไปครับโรงพยาบาลแหลมงอบ

จากการสอบสวนทราบว่าจ่าเบสเนี่ยถูกปาเต็กเล้ง
ซึ่งเป็นปลาที่ปากแหลมแหลมและคมมากคุณผู้ชม

พุ่งแทงที่คอขณะที่กำลังฝึกอยู่ใต้ทะเล

หลังเกิดเหตุเพื่อนและครูฝึกพอทราบ

แล้วก็ให้เจ้าที่พยาบาลประถมพยาบาลก่อน

จากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

จากจุดที่ฝึกกว่าจะมาถึงฝั่ง

โดนเส้นเลือดใหญ่ที่บริเวณลำคอพอดี
เป็นอาจารย์คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ข้อมูลของปาเต็กเล้งว่ามันคืออะไร

ชอบหากินก็จะกินปลาเล็กเป็นอาหาร

แล้วตื่นกลัวคนนักดำน้ำ

กรณีที่เกิดขึ้นคาดว่าปลาคงตกใจ

แล้วพุ่งมาอีกจุดที่

แล้วก็ดันไปเสียบเข้าที่คอพอดี

ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ในประเทศไทย ในเมืองนอกมีอยู่ว่า

ชนิดนี้ว่าจะจู่โจมเรา

ขณะที่เพจเฟซบุ๊คค่ายพักแรม

เพื่อนเบสและครูเบสนักเรียนค่ายพักแรม

น้องเบสได้จากพวกเราไปสู่สุขติ
จากไปในขณะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ หน้าที่ที่ตั้งใจทำอย่างที่สุด
จากความเหนื่อยที่สุดอดทนที่สุดยากลำบากที่สุด
ของชีวิตลูกผู้ชายที่ปรารถนาจะเดินตามรอยนักรบรีคอนเยี่ยงพ่อของน้อง
ซึ่งเป็นนาวิกโยธินแห่งกองทัพเรือ หลับให้สบายนะเบส น้องรักนักรบรีคอนนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของจ่าเบสด้วยนะครับหรือว่าจ่าโทเกรียงศักดิ์เพ่งพินิจนะครับ